คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ มิถุนายน
ตอนที่ยังไม่เจอทั้งสิบสามคนในถ้ำหลวง

น้ำท่วมถ้ำแบบไม่รู้ว่าจะหากันยังไง
ต้องถอยร่นกันมาหมดเลยนะฮะหน่วยทรงหน่วยซิลนะครับ
พระครูบาบุญชุ่มพระเกจิชื่อดังที่
ประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือเคารพสัทธา
ทั้งที่ลาวด้วยที่จีนด้วยที่พม่าด้วย
ท่านก็เดินทางมามาที่ถ้ำหลวง
ที่จังหวัดเชียงรายมาอยู่สองครั้งยี่สิบเก้ากับสามสิบมิถุนายน
มาทำพิธีในการเปิดทางเปิดถ้ำ
ทำพิธีกรรมต่างนะครับ

แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงจริง ใช่ฝนหยุดตกไปเลยนะ ฮะ ค่ะฝนก็หยุดด้วยนะคะ ค่ะ
สูบน้ำกันสำเร็จจนกระทั่งตามหาจนเจอนะครับทั้งสิบสามคน
หลังจากที่ท่านทำพิธีเสร็จที่ถ้ำหลวงเมื่อสามสิบมิถุนายน
ท่านก็ไปนั่งสมาธิวิปัสนากรรมฐานที่ กุฏิกลางน้ำในวัดที่เชียงราย
ปิดวาจาสามวัน ค่ะ ไม่ให้ใครเข้าพบเลย นะครับแต่เจอแล้วเนี่ย
ความลำบากในการเอาออกมาเนี่ยมันก็ยากเหลือเกินนะคุณเขียนมาสอน ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้ครับขวัญและกำลังใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่
ของเด็กทั้งสิบสองคนแล้วก็ญาติของโค้ชเอกด้วยนะครับ
วันนี้โอ้โห ขวัญกำลังใจมาเต็มเปี่ยมนี่เป็นภาพที่พระครูบาบุญชุ่ม
เดินทางมาที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ
มากับญาติญาติของทั้งสิบสามคนที่ยังติดอยู่ในถ้ำมาทำพิธีแผ่เมตตาเปิดทางถ้ำนะฮะ
ใช่ค่ะคือวันนี้เนี่ยพระครูบาบุญชุ่มพร้อมด้วยญาติของทั้งสิบสามชีวิตที่ยังอยู่ในถ้ำหลวงเนี่ยนะคะ
ได้ร่วมกันทำพิธี เป็นพิธีแผ่เมตตาเปิดทางถ้ำค่ะ ครับ
มีการนำผ้าไตรจีวรสิบสามผืนนะคะเท่ากับจำนวนทีมหมูป่าที่ติดอยู่เข้าไปทำพิธีในถ้ำเนี่ยค่ะ
ในพิธีพระครูบาบุญชุ่มได้นำดอกไม้บูชาเครื่องบูชาที่เตรียมไว้เนี่ยนะคะรวมกันไว้ในโต๊ะ
มีข้าวอาหารข้าวหวานผลไม้ ครูบานำพระสงฆ์ไปประกอบพิธีก็คือหันหน้าไปทางหน้าถ้ำนะคะ
พระสงฆ์ทั้งหมดสวดมนต์ตลอดช่วงประกอบพิธี หลังจากนั้นเนี่ยครูบานำกรวดน้ำสั่นกระดิ่งตีระฆังเป่าสัง
ทำพิธีครบทุกทิศค่ะ ทำแบบนี้ครบทุกทิศนะคะแล้วก็ให้พระสงฆ์ทุกรูปกรวดน้ำครบทั้งหมดเลย
พิธีดังกล่าวนี้เชื่อว่าจะทำให้ผลบุญช่วยให้ประสบความสำเร็จทุกประการ
เพื่อให้ทั้งสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงได้อย่างปลอดภัยนะคะ
พระครูบาบุญชุ่มยานสังวโรนะครับท่านเป็นเจ้าวาดวัดพระธาตุดอนเรือง
เมืองพงศ์จังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศพม่านะฮะปกติท่านจำพรรษาอยู่ที่นั่น
แต่ก็จะมีช่วงเวลาที่มาจำพรรษาที่วัดที่เชียงรายเหมือนกันนะครับ
โอ้โหแล้วนี่ เซียนพระเขาบอกว่าเหรียญของพระครูบาบุญชุ่มนี่ตอนนี้ ราคากระฉูดนะฮะ
นักข่าวของเราก็ได้มาเหรียญนึงคุณภาคภูมิพยายามจะไปนามัศกาลคุยกับท่านน่ะ

แต่ได้เหรียญมาใช่คุณชิว

ใช่ นี่วันนี้เขาก็นำมามอบให้กับบรรดา ญาติญาตินะครับแล้วก็ประชาชนชาวบ้านที่อยู่ที่บริเวณถ้ำหลวงนะครับ
มีเซียนพระในพื้นที่ภาคเหนือนะฮะชื่อว่านายทีพอุทัยแสนกาดหรือว่าหนึ่งเซียนพระ
บอกว่าตอนนี้ นักสะสมกว้านซื้อเหรียญพระครูบาบุญชุ่มพระสงฆ์ผู้ทำพิธีเปิดทางถ้ำหลวง
จนเจอทั้งสิบสามคนนะฮะโอ้โหแบบกว้านซื้อกันเยอะมากนะครับ
เหรียญเนี่ยขาดตลาดเลยแหละนะครับโดยมีนักสะสมมากว้านซื้อเหรียญที่ตลาดพระเครื่องทิพเนตรตำบลหายาอำเภอเมืองเชียงใหม่
เกลี้ยงแผงนะครับอย่างเหรียญที่มีคนมาเช่าหรือว่าซื้อเหรียญครูบาบุญชุ่มเนี่ย
รุ่นเลยนะครับไม่ว่ารุ่นเก่ารุ่นใหม่หลายคนแย่งกันซื้อนะฮะแล้วเช่าในราคาที่สูงด้วยนะฮะ
ทำให้ราคาเพิ่มสูงขึ้นกว่าเดิม สามถึงห้า เท่า อย่างเช่นเหรียญครูบาบุญชุ่ม
ที่ทำพิธีปลุกเสกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นี่ครับท่านผู้ชมครับ เช่าซื้อกันนะราคา
เดิมเนี่ยพันถึงพันห้าร้อยบาท ตอนนี้เป็น ห้าพัน บาทต่อเหรียญแล้วนะครับค่ะ
แล้วเหรียญครูบาบุญชุ่มที่ราคาแพงที่สุดณขณะนี้คือรุ่น ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับท่านผู้ชมครับ
จากที่อยู่ในตลาดของเซียนพระที่เขาประเมินกันไว้เนี่ยจะซื้อหรือเช่า สี่หมื่นถึงห้าหมื่น บาท
ณขณะนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อหนึ่งเหรียญ

ก็เป็นความเลื่อมสายศรัทธานะ

ของผู้คนที่เคารพพระครูบาบุญชุ่ม
ใช่แล้ววันนี้ก็ขวัญกำลังใจเต็มเปี่ยมเพราะว่า
เสร็จสิ้นพิธีที่พระครูบาบุญชุ่มได้ทำพิธีเปิดปากถ้ำเนี่ยนะคะ
ท่านก็ใช้มือซ้ายปิดปากใช้มือขวาทำสัญลักษณ์ชูสามนิ้วเหมือนโอเคอะค่ะ
ก็เชื่อว่าทุกคนออกมาได้อย่างปลอดภัย
ก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองที่ไปรอลุ้นกันอยู่หน้าปากถ้ำนะคะ